คุณผู้ชมมาดูความความหวานกันต่อนะคะกับคู่นี้เลยค่ะณเดชน์ยายาค่ะ
ต้องบอกว่าช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเขาไปเที่ยวสวิตช์ใช่ไหมคะ
แม้จะเป็นทริปแบบไปปุ๊บปั๊บแต่ความน่ารักแบบหิมะละลายไปเลยจ้า
ที่บอกว่าหิมะละลายไม่เกินจริงนะคะเพราะว่าเขาหวานกันมาก
ขนาดที่ปั้นรูปปั้นหิมะเป็นรูปหัวใจแบบนี้เลยค่ะนี่

ปีใหม่ปีนี้นะคะก็ไม่ได้มีแค่หัวใจหิมะนะคะ
แต่พี่แบรี่ของเรานะคะยังมอบของขวัญน่ารักให้กับน้องยายาด้วยค่ะ

สุดสวยอันนี้นับดูสิคะว่ามีเพชรกี่เม็ดค่ะ
ค่ะ ตอนแรกหนูไม่เห็นว่ามันเป็นอะไรเลยค่ะ
หนูก็เห็นว่าอู้เพชรเต็มเลยเพชรเต็ม
ว่านี่มันคือไอติมนะเห็นไหมหัวใจนะ
เป็นเหมือนแบบเป็นม้าที่เป็นเพชรอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนั้น ถามราคามาไหมคะ ว่าพี่แบร์คะ ยังยังเออ

เพราะไม่งั้นของขวัญต่อไปเราก็ต้องเท่านั้นแล้วมันก็จะหนักมาก
น่ารักจังเลยเป็นลูกม้าใช่ไหมคะ
ฟังน้องย่าไปแล้วค่ะมาฟังทางฝั่งพี่แบรี่บ้าง
ไม่รู้ว่าเสร็จงานแล้วคนนั้นไปทานข้าวหรือเปล่านะคะ

แต่ก็เมาส์มอยนิดนึงนะคะณเดชน์ก็บอกว่าโหทริปหวานที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ย
ก็คือแบบน่ารักมากมีความสุขมากนะคะ
พร้อมกับของขวัญสุดพิเศษที่มอบให้ค่ะ
ณเดชน์บอกว่านะคะด้วยความที่ตัวเองเป็นคนชอบเครื่องประดับอยู่แล้ว
ตั้งใจทำอย่างมากนะคะอยากให้ออกมาเป็นงานคลาฟนะคะ
มีเพียงเส้นเดียวในโลกจ้ะนะคะ

อยาก create งาน craft อะไรอย่างนี้ให้เขาได้ใส่ประมาณนั้นน่ะ
รูปก้อนเมฆรูปหัวใจรูปม้า
อะไรที่แบบมันมีเหมือนกับมันเป็นเรื่องที่เขาชอบด้วย
เป็นเรื่องที่ เรารู้เขาชอบแล้วก็เป็นเรื่องที่ระหว่างเราชอบด้วยกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่งเมื่อไหร่ก็บอกเราด้วยนะคะมาต่อกันที่เรื่องประเด็นชิวกันบ้างนะคะ
คุณเคยขึ้นวินมอเตอร์ไซค์ยังให้ดูดีบ้าง
ก็เคยนะไขว่ห้างสวยโบกมือด้วยประหนึ่งมาอำลาตำแหน่ง
แบรี่คุณผู้ชมณเดชน์เนี่ยค่ะคือนั่งสบายเนี่ยค่ะภาพนี้เป็นไวรัลมากนะคะ
ยิ้มแฉ่งซ้อนพี่วินมอเตอร์ไซค์ไปเลยค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะก็ถามหน่อยแพรรี่เอาจริงคือเป็นยังไงชอบแบบนี้เหรอ
ณเดชน์บอกว่าจริงพี่ผมชอบแบบนี้แหละผมใส่แว้นแว้นไปทำงานตลอดเจ็ดวันเลยนะคะ
เหตุผลเพราะว่ามันสะดวกรวดเร็วและทันเวลางานแน่นอน
นอกจากนี้นะคะพี่แบร์ยังได้เล่าโมเมนต์ที่แฟนๆเจอตัวเองตามขนส่งสาธารณะด้วย
ยังไงใช่ไปฟังหน่อยค่ะ คือคนที่ถ่ายรูปครับคือคนที่เดินข้ามถนนครับ แล้วเขาก็ณเดชน์ณเดชน์ หันมาหน่อยดิ เรียกเราด้วย เออแล้วผมก็เลยหันไปถ่ายรูปเลย
บางคนเขาก็จำไม่ค่อยได้ครับจนกว่าแบบคนข้างๆมองเราเยอะๆหรือว่ามีคนทักคนอะไรเงี้ยครับ
จะเอ้าผมไม่รู้เลยเนี่ยว่าเป็นพี่อะไรอย่างเงี้ยครับ โอ้ก็แซวกันนะนะคะ น่ารักนะ วันหลังเราก็ซ้อนวินมอเตอร์ไซค์บ้างเผื่อจะได้เจอณเดชน์ หล่อทะนุเลนมาเลยนะ อันนี้ไม่ต้องดูข่าวบันเทิงหัวฟูตั้งแต่บานแล้วค่ะ มันไม่ได้สวยไม่ได้หล่อ